คุณผู้ชมการเป็นโจรที่บาปมากคือไปหลอกพระ
เข้าไปในวัดบอกเดี๋ยวนวดให้หลวงตาเดี๋ยวนวดให้สักพัก
มือไวไง ฉกปัจจัยในอังสาไปเป็นหมื่นนะ ค่ะ
แล้วไปดูวงจรปิดนี่ฮะ คนร้ายมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมา ค่ะ
มาถึงก็ไปจอดด้านหลังเมนครับ
ไม่นานนักก็ขี่รถออกไปทางหน้าวัดด้วยความรีบร้อนเลย
ก่อนที่พระวัฒนะอายุเจ็ดสิบห้าปีนะเป็นพระลูกวัดแห่งนี้
ร้องให้คนช่วยช่วยจับหน่อยช่วยจับหน่อยนี่ไปแล้ว

ตอนนั้นพระวัฒนาครับนั่งอยู่ในกุฏิ
ผิวดำแดงอายุห้าสิบ ห้าสิบห้าปีนี่แหละโอ้อายุมากแล้วนะ
เคาะประตูกุฏิ เขาบอกว่าเขาเคยบวชอยู่ที่วัดนี้
แล้วก็ขอพระวัฒนาเนี่ยขอน้ำดื่มหน่อยได้ไหม
พระวัฒนาก็ใจดีท่านก็หยิบน้ำให้หนึ่งขวด
หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นบอกอะหลวงตาเดี๋ยวผมนวดให้
ช่วยนวดหลังให้เป็นการตอบแทนที่เอาน้ำมาให้กิน
ก็นวดอยู่จังหวะนั้นชายคนนี้ฉวยโอกาสล้วงเงิน สามหมื่นสองพัน บาท
ที่พระวัฒนาเก็บไว้ในอังสะเนี่ยเอาไปเลยครับ
แล้วก็อ้างว่าจะไปหยิบเงินในรถมาร่วมทำบุญด้วย
แต่จู่ก็ขี่รถไปเลยคุณผู้ชมตามวงจรปิดแรกเลย
แล้วพอพระวัฒนะไปดูก็โอ้เงินไปหมดเลยครับในอังสะไม่เหลือแล้ว
เงินที่หายไปเนี่ยเป็นเบี้ยผู้สูงอายุนะ
แล้วก็เป็นปัจจัยที่รับงานกิจนิมนต์
ซึ่งพระวัฒนาเนี่ยเก็บสะสมไว้เตรียมไปซื้อต้นไม้กับปุ๋ยมาปลูกต้นไม้ที่วัด
หลวงตาวัฒนายังบอกด้วยว่าเคยโดนคนร้ายมาก่อเหตุแบบนี้แล้วสองครั้งคุณผู้ชม
ครั้งละเป็นหมื่นทั้งนั้นเลยที่เอาปัจจัยท่านไป
ตำรวจสภบางศรีเมืองครับตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายคนนี้อยู่
เพื่อจะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ
โอ้โหนี่หลอกเอาปัจจัยพระเลยนะ